ตั้งวงซดน้ำท่อมเมาหลอนรัวยิงเพื่อน ค่ะ อ่า เฮ้ยพวกเรา วันนี้
ก็เหตุเกิดวันอาทิตย์ มามาตี้กันดีกว่า ตั้ง วงตี้กันดีกว่าตี้กัน ดีกว่าหยิบกีตาร์เขาได้นั่นแหละ เล่นยังไม่ กี่เพลงเลย ยิงกันซะแล้ว เออ ครับ ตี้น้ำ ท่อมเหรอปาร์ตี้ อา ร้อง เพลง อา แนว แนว เออ เฮ้ยทำไม ชัดไหมล่ะนี่ ก็ชัดเหมือนกันเสียงปืน กล้องวงจรปิดในหมู่บ้านวิลล่าสองครับ ค่ะ
ซอยลาดพร้าววังหินหกสิบแปดคุณผู้ชม ไหนว่าชวนมาตี้ไง
ทำไมยิงกันอะ ก็ผิดหูกันยังไงไม่รู้
นี่แหละครับโอ้โหบันทึกภาพและเสียง
เขาบอกเจ็ดนัด ครับ รัว นี่ครบแล้วเจ็ดนัดนะครับ
ออกมาจากบ้านหลังหนึ่งนะครับบ่ายสองเมื่อวานนี้
ตำรวจสนโชคชัยโอ้โหดูเลือดดูเลือดโอ้โห โอ้โหดิ้นอยู่ดิ้นอยู่
นะครับตำรวจสนโชคชัยกู้ชีพเข้าตรวจสอบทาวน์เฮาส์สองชั้นครับ
คุณผู้ชมครับปืนดังออกมาจากบ้านนี้แหละที่ชั้นล่าง
เลือดกองเบลอเลยเจอครับเจอนายฤทธิชัย
เจ็บสาหัสครับคนนี้นะครับแต่ยังให้การได้นะ ยังให้การได้ อ่า
ติพลหรือว่าแชมป์อายุสามสิบเอ็ดปีคนนี้ถูกยิงขมับขวาฮะ
ถูกยิงเข้าขมับขวาหนึ่งนัดแขนซ้ายหนึ่งนัดกู้ชีพนำส่งโรงพยาบาลนะครับ
เปาโลเกษตรแต่เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาโอ้โหเข้าขมับอะ
ที่เกิดเหตุยังเจอกีต้าโปร่งสองตัวหม้อต้มน้ำท่อมหนึ่งใบ
ลำโพงบลูทูธนะครับสองชุดโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็แก้วเก็บความเย็นหนึ่งใบครับตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนผู้ก่อเหตุตำรวจทราบชื่อคือนายรัชกฤษพันวิชัย
หรือว่าหนูอายุสามสิบสองปีคนนี้เป็นคนขายน้ำท่อมแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านด้วย
หลังเกิดเหตุหนีไปแล้วสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุในหนูกับพวกสามคนนะครับ
ที่เจ็บสาหัสกับแชมป์ที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็นายตีมาตี้กัน
จัดปาร์ตี้กันครับดื่มน้ำท่อมกันพวกเราดื่มน้ำท่อมกันนะฮะ
ในหนูเนี่ยจับกีต้าจับกีต้าขึ้นมาเล่นเพลง
คุณผู้ชมระหว่างนั้นมีปากเสียงกันในวงน้ำท่อมนายบิวกับนายแชมป์ชักปืนมายิงใส่เพื่อนสองคนแล้วก็หนีไป
ในตีคนนี้คนนี้พยานปากสำคัญอยู่ในที่เกิดเหตุใช่ไหมตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวน
แต่ให้การวกไปวนมานะยังเมาค้างอยู่เยอะ ล่าสุดผู้กำกับสนโชคชัยครับ
บอกว่าคดีนี้เนี่ยสาเหตุมาจากเมาแล้วทะเลาะกันในวงน้ำท่อมนั่นแหละน้องนักข่าวแล้วก็ชักปืนยิงนะ
เบื้องต้นฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่างลงพื้นที่กดดันคนก่อเหตุแล้วขณะเดียวกันนะครับก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุทั้งหมดนะครับ
มาประกอบสำนวนคดีเตรียมจะยื่นสารขออนุมัติหมายจับผู้ก่อเหตุเพราะเป็นคดีอุกชะกันครับ